ติแล้วช่วงหน้าหนาวแบบนี้ราคามะนาวแพง
แต่มะนาวที่จะพาไปดูเนี่ยไม่ใช่มะนาวลูกธรรมดา
แต่เป็นมะนาวลูกเท่าส้มโอ
คุณ เดี๋ยวจะพาไปดูส้มโอจริงๆหรือจกตาตัดสินเอาเอง ไหนไหนขอดูหน่อย โอ้โห
ใหญ่มาก มันคือ มันคือมะนาว ไม่ใช่มะนาวแล้ว ส้มโอ เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ตามที่คุณพูดจริงแหละ
มันไม่ใช่ส้มโอมันคือมะนาวจริง
แต่ว่ามันลูกใหญ่มากจริงคือมะนาว โอ้ใจใหญ่ใช่
ไปที่สวนของคุณลุงสงัดชานรงค์นะคะ
อยู่ที่หมู่บ้านร่องไฮหมู่หนึ่งตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ครับ
สวนแห่งนี้มีมะนาวลูกยักษ์ลูกเท่าส้มโอ
ชาวบ้านเขาก็มาดูกันเพราะว่าเอาจริงเกิดมาก็ไม่เคยเห็นมะนาวลูกยักษ์เท่านี้มาก่อนเลย
แล้วคุณลุงต้องเอาไม้มาดามต้นมะนาวเอาไว้
ไม่งั้น มันงอมันจะล้ม
มันหนักคือลูกมันอะใหญ่แล้วมันหนัก ต้องค้ำที่ต้นไว้ไม่ให้ต้นมันหักอะ คุณ น้อง ใบตองดูสิถ้ามันแก่จัดนี่เปลือกมันสีมันอาร
เป็นเมลอนเลยนะ สี เลมอนหรือเมลอน เมลอนก็ได้ เปลือกมันเป็นออกเป็นสีอย่างนั้น เป็นเมลอน จริงๆมันจะออกไปถึงสีเหลืองเลยนะ
เออไปทางเหลืองอย่างนั้นเลย ออกไปทางสีของเลมอนได้เลยนะ
คุณลุงสงัดเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยนำต้นมะนาวนี้มาจากกรุงเทพ
แล้วก็มาปลูกเอาไว้ที่บ้านสวนของตัวเองประมาณสิบปี
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรหรอก
แต่ทีนี้พอมะนาวมันออกมาตกใจมาก
ตอนแรกเอ๊ะฉันปลูกมะนาวทำไมได้ส้มโอ
ส้มโอเพราะว่าคุณลุงแกผ่าออกมาชิม
พอชิมเท่านั้นแหละ เปรี้ยว โอ้โห
เอากระเปรี้ยวสิมันเป็นมะนาวนี่นะ
มันเปรี้ยวมันก็เลยเป็นมะนาว
แต่แค่ลูกมันใหญ่แล้วคุณดูไม่มี

ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาลูกหลานที่มา

เพราะว่าเอากลับไปทำประกอบอาหารที่บ้าน

แต่คุณดูน้ำเยอะเนื้อแน่น
ลูกใหญ่ไม่มีเม็ด

คือหั่นมาแล้วก็จิ้มเกลือ
ทุกคนอ่านข่าวนี้แล้วทุกคนจะต้องทำปากแบบ

ตอนนี้น้ำลายเราแตกสองข้างแก้ม

เอาไปแบบว่าเอาไปยำอะ

เอาเป็นว่าใครเคยเห็นหรืออะไรยังไงบอกกันก็ได้นะว่าเขามีชื่อเรียกหรือเปล่าว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียกมะนาวยักษ์กันแบบนี้นี่แหละนะคะ